มันฝรั่งเลยนะครับไอ้มันสัมปะหลังเนี่ยเป็นวัตถุดิบใช้ทำ
ชูรส นี่ช่วงนี้กำลังเก็บเกี่ยวเลยแต่ว่าโอ้โห

เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กนะครับในใน
ในฤดูฝนนี้ก็คือหลังจากนี้ฝนก็จะทิ้งช่วง
แต่ว่าบางพื้นที่ก็มีฝนตกเยอะอยู่
นี่นะครับก็ต้องระวังกันหน่อย

ถ้าเกิดต้องการมันสัมปะหลังนี่ดิวได้
แต่ถ้าเกิดจะไปไหนอะไรยังไงสุดสัปดาห์นี้หรือวันนี้ตลอดทั้งวัน

มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง

ว่าจะมีการแต่งตัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่างไรกันนะครับ
คุณผู้ชมนี่คือแผนที่ดาวเทียมนะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวในเช้าวันนี้นะครับ
ก็จะพบว่ากลุ่มเมฆส่วนใหญ่นะครับ
อยู่ในบริเวณพื้นที่เหนือเมืองไหนของเรานะครับ

ก็มีประปรายส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณภาคเหนือนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
เดี๋ยวมาดูกันครับเอากลุ่มเมฆออกเหลือแต่ฝน
จะพบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกเลยครับว่าอยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนนะครับ

อุบลราชธานีนะครับกับ แถวบริเวณพื้นที่จังหวัดตากครับ
มีโอกาสเกิดฝนอยู่ในตอนนี้นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็อาจจะต้องระวังกันหน่อย
ออกจากบ้านไปส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าไปทำงานนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในช่วงเก้าโมงนะครับ
ก็พบว่าจะมีกลุ่มฝนในแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ตอนล่างนะครับฝั่งที่ติดกับกัมพูชาติดกับลาวนะครับ
อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับมีโอกาสเกิดฝน
แล้วก็บางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
ส่วนภาคใต้จะสังเกตว่าฝนเนี่ยลดลงนะครับ
ไม่ตกหนักเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือครับ
ช่วงประมาณเที่ยงครับก็จะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนนะครับ
แถวบริเวณลำปางเชียงใหม่นะครับแล้วก็ตกต่อเนื่องนะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกนะครับ

ก็ต้องระวังหน่อยแพร่น่านพยาวนะครับ

ก็จะมีกลุ่มฝนนะครับเข้ามาตกในบางพื้นที่นะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางอาจจะหนักหน่อยบริเวณตอนกลางนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนี่นะครับ

เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ

ส่วนนี้เป็นกระแสลมขณะนี้นะครับ
สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับกระแสลมในบริเวณอ่าวเบงกอครับ
มีการพัดขึ้นนะครับไปอยู่แถวบริเวณประเทศพม่าซะส่วนใหญ่
ดังนั้นจึงทำให้สถานการณ์คลื่นนะครับในวันนี้
ค่อนข้างที่จะเบาบางกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าสัปดาห์นี้ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

นี่คือคลื่นนะครับสีม่วงเนี่ยเป็นคลื่นที่สูงประมาณสามเมตร

ก็ทำให้คลื่นสูงคลื่นที่เห็นภาพน่ากลัวก่อนหน้านี้ลดลง
แต่ว่าก็ต้องระวังอยู่เพราะว่ามีคลื่นสีฟ้าเป็นคลื่นที่มีความสูงสองเมตร

ดังนั้นในจุดที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่นอาจจะสูงแล้วก็เกิดอันตรายได้
ใครจะออกเดินเรือก็คงต้องติดตามการพยากรณากาศจากกรมอุตุซะหน่อยนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์อุณหภูมินะครับในเช้าวันนี้นะครับ
อากาศยังคงเย็นสบายแถวบริเวณทางตอนบนแล้วก็ปีกตะวันตกประเทศไทย
แต่ว่าช่วงบ่ายก็จะเริ่มมีแดดแรงแล้ว

อย่างที่ได้บอกไปช่วงฝนทิ้งช่วงหลายคนเนี่ยเอ๊ะฝนทิ้งช่วงคือฝนเนี่ยไม่ตกเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ฝนทิ้งช่วงก็คือฝนที่มีลักษณะตกหนักตกแรง
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขาไปอยู่จีนแล้วดังนั้นฝนที่ตกชุกเนี่ยจะไม่มี
แต่ว่าเวลาฝนที่จะตกในระยะนี้เป็นฝนที่เกิดจากความชื้นมาสะสมกัน
หากรู้สึกร้อนอบอ้าวร้อนอบอ้าวก็จะตกมาแบบนี้

ต้องนะครับไม่ได้หมายความว่าไม่ตกเลย
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเมื่อวานนี้เขาเข้าสู่ฤดูร้อนภาคตอนบนของไทย

ผมเห็นอะไรตัวแปลกอยู่นั่นนะฮะ ผมเห็นตัวอะไรแปลกๆอยู่นั่นนะครับผมผม อะไรนะฮะ ตัวอะไรนะฮะ ต้นมันของคุณนะ
ดูดิดูดิ เฮ้ย ตุนตุนโอ้ยหาย
อะไรนะ มันโผล่อยู่นั่นคุณเอามาแล้ว

นะครับ ขวา ขวา เออนั่นแหละเอ้า หันหลัง ขวาขวาขวา
ดูสิ